ผมขอสู้ด้วยช่อมะม่วงช่อนี้ซะหน่อย มันธรรมดาไม่ได้มันจะออกข่าวเช้าไม่ได้ถ้ามันธรรมดาเพราะว่าเขาบอกว่าช่อมะม่วงเนี่ยมันเหมือนหงอนไก่บางคนบอกเฮ้ยเหมือนหงอนพญานาคนี่ไง ค่ะ
มะม่วงรูปทรงแปลกประหลาดคล้ายกับหงอนไก่นะคนเห็นก็แหมมันก็ต้องมีอะไรแบบ
น่าค้นหานิดหนึ่งนะฮะมะม่วงต้นนี้ปลูกเอาไว้ที่บ้านเลขที่สิบเก้าหมู่สองนะฮะ นะฮะ
ที่บ้านกลุ่มอุทัยนะคุณผู้ชมที่บ้านกลุ่มอุทัยนะฮะตำบลสามแยก อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ทางด้านของนางบุญนาคศรีเพชรอายุห้าสิบสองปีซึ่งมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่
เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าโอ้โหมะม่วงตอนแรกมันก็ออกช่อปกติแหละนะ
แต่เห็นช่อนี้เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยไปเจอโดยบังเอิญครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะขณะนั่งเล่นอยู่บนเปรย์นะเดินไปเดินมาเข้าไปดูช่อมะม่วง
โอ้โหเห็นช่อนี้เขาบอกว่ามันต้องให้โชคให้ลาบแน่เลยนะคุณผู้ชม
มะม่วงต้นนี้เป็นพันน้ำดอกไม้ความสูงราวห้าเมตรมีดอกช่อออกมาหนึ่งช่อ
ลักษณะคล้ายกับหงอนไก่แต่บางคนเข้าไปดูเขาบอกว่าเหมือนหงอนพญานาคก็ว่ากันไป
มีความยาวจากคนช่อไปถึงปลายช่อสักประมาณสามสิบเซนติเมตรด้วยกัน
เอามาให้คุณผู้ชมดูนี่ชาวบ้านถึงก็เอาพวงมาลัยไปคล้องเลย
เราแป้งไปถูแล้วอ้าวดอกมันจะล่วงไหมเนี่ยคุณป้า
นี่นี่ ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วครับ
นี่แหละฮะเอาอย่างนั้นไปดูเลยนะครับบริเวณวัดเยื้องคงคารามที่ชัยโยอ่างทองเนี่ย
มีกลุ่มชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวแวะไปขอเลขจากเจ้าโอเลี้ยงนกเอี่ยงแสนรู้
อายุ เจ็ดถึงแปด เดือนได้มันอยู่ในกรงที่โคนต้นมะยงชิดนะฮะ
คนไปกันเยอะเลย วิธีการขอเลขคือเอากระดาษมาเขียนตัวเลข
และให้โอเลี้ยงจิกเสี่ยงทายไงนะฮะก็มีคนถูกรางวัลไปหลายลายนะครับ
อย่างที่น้องก๊อฟยืนยันไปส่วนครั้งนี้นะครับนักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่กระซิบบอกว่า
ได้เหมือนกันบางคนได้สองบางคนได้สามตัว นะฮะ นี่ไงนี่ไง นี่ไงอะไรต่อละเนี่ย
ดูอันนี้สิ อันนี้อะไร ครับผมพี่โชว์เร็วหน่อยเห็นไหม
เลขเดิมกับเมื่อกี้เลย เออ นี่นี่คือครั้งที่แล้วอะเจ้าโอเลี้ยงเขาจิกออกมาเป็นเลขสี่
เลขหนึ่งเลขเก้ามันก็ไปออกเป็นเลขท้ายสองตัว เออนะครับ ค่ะ
เลขเจ็ดนะหิวข้าวอะ ไม่เกี่ยว ไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ไม่เกี่ยว
นะคะมีบรรดานักเสี่ยงโชคพากันไปไหว้ขอโชคขอลาบค่ะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง
หลายนะคะชนิดที่ว่าไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะการไหว้ขอพร
พระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ
แลกธนบัตรที่หน้าตักนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคที่พลาดไม่ได้เลย
ก็คือการส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะคะตั้งอยู่ที่ด้านหน้าหุ่นปั้น
ตาทองงิ้วร้ายแบบนี้โอ้โห เออนะคะ มองไม่ออกเลย
ขาวโพลนแบบนี้นะคะนางสาวอรสาวิริยะชัยนนท์พนักงานบัญชีชาวกรุงเทพบอกว่า
มาไหว้ขอพรส่องหาเลขเด็ดโดยเห็นเลขทั้งสองหลักแล้วก็สามหลัก
ส่วนตามแผงลอตเตอรี่ค่ะมีการเขียนเลขเด็ดที่อ่างน้ำมนต์นะคะ
ใส่แผ่นกระดาษติดไว้เผื่อให้ชาวบ้านเห็นกันชัดชนิดที่ว่าไม่ต้องตีเป็นตัวเลขเลย
นี่แหละค่ะพอเห็นปุ๊บซื้อได้ปั๊บเลยนะคะ

ไปดูที่บริเวณอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
คักเหมือนกันครับชาวบ้านนักเสียงโชค

ขอทั้งเรื่องของกิจการการงานแล้วก็ขอโชคลาภกันทั้งวัน
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณสาธนีสุโขนะฮะเนี่ย
เสื้อลายลายเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยฮะเป็นลายตัวเลขเนี่ยนะครับ
เป็นแม่ค้าอยู่กรุงเทพครับเขาบอกว่า
พาลูกชายกับลูกสะพ้ายนำเครื่องเส้นไหว้พร้อมประทัด
สองพันนัดมาแก้บนกุมารเจ้าโสเฮงกับเจ้าง้อป่า
หลังจากครั้งที่แล้วมาขอได้โชคลาภกันไปสามงวดแล้วจ้า

ล่าสุดถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งเก้างวด
ที่ผ่านมารับไปหน่อเก้าหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง
หมื่นหกนะครับครับนะฮะนอกจากนี้ทั้งสามคน
ก็ยังโชว์เลขปลายประทัดที่จุดชุดใหญ่ให้ดูนี่อะดูเอาเองแล้วกันนะฮะ
คุณผู้ชมแล้วก็เลขก้านทูบมงคลที่เขาไปจุดเพื่อเสี่ยงดูด้วย
แล้วก็จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้
แล้วเชื่อกันว่าก็คงจะได้โชคกลับไปอีกเหมือนเดิมนะครับ